เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุเพื่อนบ้านฆ่ากันที่
จังหวัดจันทบุรีค่ะคนลั่นไก่วัยห้าสิบห้า
คนตายวัยหกสิบแปดทั้งสองคนเป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะคะเรื่องขัดแย้งเรื่องของแนวเขตที่ดิน
สุดท้ายคนก่อเหตุอดรนทนไม่ไหว คว้าปืนเก้ามมออกมายิงแสกหน้าเพื่อนบ้านจนตายอย่างสลด
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือนาทีสิ้นอิสรภาพของนายประสิทธิ์สมพองมือปืนวัยห้าสิบห้า
ก่อเหตุใช้ปืนเก้ามมยิงนายสำรวยรักษากิจเพื่อนบ้านวัยหกสิบแปด
สังเวยข้อพิพาทเรื่องแนวเขตที่ดิน
หลังก่อเหตุนายประสิทธิ์หนีเข้าไปกบดานในบ้าน
จนตำรวจสพนายายอามพร้อมอาวุธครบมือต้องเข้าปิดล้อม
ใช้เวลานานนับชั่วโมงก่อนให้ญาติมาเจรจาเกลี้ยกล่อม
จนกระทั่งนายประสิทธิ์ยอมจำนวนตัดสลับไปที่ภาพจุดเกิดเหตุ
บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสอง ตำบลอำเภอนายายอาม
กลายเป็นสุสานฝังร่างนายสำรวยรักษากิจวัยหกสิบแปดปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าหนึ่งนัดชายโครงอีกหนึ่งนัด
นอนตายจมกองเลือดใกล้มือมีมีดขอวางอยู่คู่ศพ
ตำรวจพานายประสิทธิ์มานั่งสงบสติอารมณ์ถามหาเหตุผลที่ลงมือฆ่า
เจ้าตัวพูดสั้นว่าทนไม่ไหวเพราะโดนกลั่นแกล้ง
แต่กว่าจะนำตัวมือปืนไปที่โรงพักได้
ก็ต้องฝ่าวงล้อมของญาติคนตายที่ตะโกนสาบแช่ง
ขอให้ตายตกไปกับเหตุการณ์นี้
ผมไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ อืม เอาตอนนี้ผมก็ยอมรับเต็มที่

เดี๋ยวเราไปคุยกันที่โรงพัก โอเค ที่โรงพักดีกว่า ไปเลยครับ
ญาติลุงสำรวยบอกทั้งคู่อยู่บ้านในซอยเดียวกันห่างกันไม่มาก
มีปัญหาขัดแย้งเรื่องแนวเขตที่ดินกันมานาน
แค่มองหน้าก็ด่ากันแล้ว
วันเกิดเหตุนายประสิทธิ์เดินผ่านหน้าบ้านลุงสำรวยหลายรอบ
จนลุงสำรวยเดินถือมีดขอมาถามว่าจะเดินผ่านทำไมบ่อย
พอสิ้นเสียงนายประสิทธิ์ก็ชักปืนออกมายิงใส่
จนล้มทั้งยืนก่อนยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
แถมยังชักปืนขู่เมียลุงอีกด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหานายประสิทธิ์ฐานฆ่าคนตาย

ในชั้นนี้ผู้ต้องหายังไม่ยอมปริปากอะไรมาก
บอกเพียงขอพบทนายและขอให้การ

ขณะที่ญาติเหยื่อปืนยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุด
เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
สุดท้ายจบที่ฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายติดคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน